ข่าวนี้ผู้ชายคลั่งยาเสพติดครับน้องโดนก่อน
น้องโดนมีดนะครับไล่ฟันเพราะว่าไปขอตังค์น้องแล้วน้องไม่ให้
พ่อกลับมาพ่อกลับมาบ่นอีกพี่ชายคนที่ว่านะครับ
แทงน้องไปแล้วฟันน้องไปแล้วแทงพ่อบ้างไส้ไหลเลยครับโอ้โห
ตำรวจสนหลักสองนะครับเข้าจับกลุ่มนายอนุชาหรือว่าไก่นะครับ
อายุสามสิบปี หลังจากใช้มีดเนี่ยนะครับ ทำร้ายพ่อตัวเองได้รับบาดเจ็บนะครับ
เหตุเกิดในหมู่บ้านจัดสรรซอยกาญจนาพิเศษเจ็ดเขตบางแค
กรุงเทพมหานครเมื่อวานนี้ ที่เกิดเหตุเจอนายเสด็จก่อน
นายเสด็จอายุห้าสิบแปดปีนอนได้รับบาดเจ็บอยู่หน้าบ้านครับ
มีแผลถูกแทงเข้าที่ หน้าท้อง
ขออภัยไส้ทะลักออกมาเลย
ส่วนนายชนะศักดิ์อายุ ยี่สิบแปด ปีน้องชายของผู้ก่อเหตุ
ถูกพี่ชายฟันเข้าที่เอวแล้วก็มีแผลที่ขาขวา
กู้ภัยนำส่งโรงพยาบาลแล้วก็ยึดมีดนะครับ
สนิมเขละเลยคุณผู้ชมยึดได้หนึ่งเล่ม
ในไก่น้อยนะครับชื่อไก่น้อยคุณผู้ชม
ในไก่น้อยสารภาพว่าช่วงบ่ายนี้มีปากเสียงทะเลาะกับน้องชาย
แล้วก็ใช้มีดฟันน้องไปญาติก็เข้ามาห้ามนะตอนนั้นน่ะ
ต่อมาช่วงเย็นพ่อกลับมาบ้าน
กลับมาบ้านนะครับมาบ่นเรื่องโอ้ค่าใช้จ่ายเยอะนะครับ
ทำให้เขากับแฟน กลับไปอยู่ที่บ้านจังหวัดกาลสิน
แต่เขาไม่มีเงินรักษาตัวไงเนื่องจากเป็นผู้ป่วยจิตเวทมาสิบปีแล้ว
ไม่พอใจก็คว้ามีดเล่มเมื่อกี้ครับแทงพ่อเลย
เสพไหมเสพครับยอมรับว่าเสพยาบ้าเสพไอซ
ตอนนี้รู้สึกสำนึกผิดและจะขอโทษพ่อแล้ว
เหตุการณ์เกิดขึ้นสองช่วงช่วงแรกบ่ายสามคุณผู้ชม

ต่อมาอาของนายไก่น้อยเข้ามาห้ามก็โดนเสียมไป
นะครับเสียมเนี่ยคือหลานเนี่ย
ถือมีดมามาสองเล่มก็ต้องมีการต่อสู้

ทะเลาะกันพี่น้องกัน พอเข้ามาปุ๊บ
เขาก็วิ่งไปเอามีดสองสองด้ามซ้ายขวาถือมีดหมดเลย

ทีนี้ผมก็มีมีเสียมนั่นแหละมีเสียมมีจอบนี่แหละเอา
เอามาเป็นเป็นทุนกั้นความปลอดภัยของผมไว้
เอาล่ะมาฟังเพื่อนบ้านสิเพื่อนบ้านเขาจะเล่ายังไง
เพื่อนบ้านบอกว่าหลังจากไก่น้อยเนี่ยทะเลาะกับน้องชายนะ
พอหกโมงเย็นพ่อเลิกงานกลับมา
ก็ถามไก่น้อยเฮ้ยทำน้องทำไมเนี่ยนะครับ
เพราะว่าเพื่อนบ้านเขาระแวงกันหมดแล้วที่มีเรื่องกันเนี่ย
ทุกวันพ่อก็ให้เงินลูกทั้งสองคน
แล้วไก่ก็ด่าพ่อด้วยนะ
ไก่นี่ก็ด่าพ่อตัวเองด้วยแล้วก็ถือมีดมาทำร้าย
นะครับกลัวมากเลยเพราะว่าคือเพื่อนบ้านมีลูกเล็กใช่ไหม
กลัวเหตุการณ์มันจะบานปลายครับลองฟังเพื่อนบ้านหน่อยครับ
พ่อก็บอกว่าคนเพื่อนบ้านเนี่ยระแวงเราไปหมดแล้วนะ
แล้วเราจะอยู่ยังไงแล้วทีเนี้ย เขาก็บอกว่า
ไอ้ไก่น้อยก็ตะโกนด่าพ่อไอ้ควาย
พ่อก็เลยบอกว่าถ้าจะมาว่าพ่อแบบนี้
เราคงอยู่ด้วยกันไม่ได้หรอก

พ่อก็คล่อมมอเตอร์ไซค์อยู่ใช่ไหมเขาก็แบบนี้เลย
แล้วก็ใช้มีดที่น่าจะอยู่ในกางเกงแหละมีดมีดปลายแหลมสีแดงมั้ง
ทำอย่างเงี้ยนะทำอย่างเงี้ยก็โดนโดนผู้บาดเจ็บโดนพ่อเขานี่แหละ
นี่แหละครับขณะที่น้องชายนะ
น้องชายก็เล่าว่าพี่ชายเข้ามาขอยืมเงิน
ก็บอกไม่มีไงเพราะยังไม่มีงานทำ
ปรากฏว่าพี่ชายนะครับโอ้โหคว้าไม้มาทุบหลายครั้ง
ไปเอามีดในครัวมาไล่ฟันแล้วมีการปล่อยหมาให้ไล่กัดด้วยนะ
นี่แหละครับคือเขาบอกว่าทำร้ายเขาคนเดียวเนี่ยพอให้อภัยได้
แต่นี่ทำร้ายพ่อด้วยครับเขาไม่ให้อภัยครับ
แล้วมาถามผมว่าเอาตังค์มายืมหน่อย
ผมก็บอกว่าไม่มีเพิ่งไปสมัครงานมา
พาสมัครงานมาแล้วก็เดินมาใส่ผมเลย
เดินมาใส่ผมปุ๊บ
ทีนี้ก็นู่นไปเอามีด ไปเอามีดแล้วทีนี้หมา อืม
ก็ใส่ผมถ้าทำแค่ผมเนี่ยผมไม่นานผมก็หายโกรธมาแล้ว

ท่านผู้กำกับการสอนอหลักสองท่านก็บอกว่า
ผู้ต้องหาเนี่ยอ้างว่าบันดาลโทษะเพราะถูกต่อว่านะครับ
แล้วก็โกรธด้วยแหละที่ยืมเงินน้องไม่ได้นะครับ
อีกอย่างก็คือไม่ได้กินยายาแก้เครียด

ผลตรวจปัสสาวะไม่พบสารเสพติดนะครับ
ส่วนอาการทางจิตเวทเดี๋ยวต้องส่งไปตรวจนะครับ
เดี๋ยวก็ยังไงแจ้งข้อหาก่อนทำร้ายร่างกายผู้อื่นโดยใช้มีดครับ